พาคุณผู้ชมรวมทั้งทั้งสองท่านเนี่ยไปดูสุนัขที่ขึ้นชื่อว่า
เป็นสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในโลก
และเป็นสายพันธุ์ที่ดุที่สุดในโลกนะครับ
ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วราคาซื้อขายกันหลายสิบล้านบาทนะครับ

ตัวอาจจะ ไม่ได้ใหญ่มากนักไม่ได้เล็กมากนัก ค่ะ

เดี๋ยวเผื่อทั้งสองท่านสนใจนะครับ คุณผู้ชมลองดูนะครับ

แต่พอเขาดุนี่แหละครับคุณผู้ชมมันเลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะว่าไปขย่ำหนุ่มจีน
แต่โชคดีว่านุ่มจีนรายนี้เขารอดมาได้
เนื่องจากว่าเขาเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัวเอง

เยียนไถมณฑลซานตรงสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์
ขณะที่สุนัขพันธ์ทิเบตันมัสทิฟนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่มีความดุร้ายมากที่สุด
พุ่งเข้าไปใส่ชายชาวจีนอายุ หกสิบสอง ปีครับ
ก่อนจะกัดซ้ำตามแขนขาแบบไม่ยั้ง
ชายคนดังกล่าวนะครับก็ล้มลุกคลุกคลาน
ไม่สามารถจะลุกยืนขึ้นได้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ

เขาใช้เวลาปลุกปล้ำกับสุนัขตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีนะครับ
เนื่องจากว่ามีน้ำหนักตัวถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม
นี่คือน้ำหนักตัวของสุนัขนะครับไม่ใช่ของชายคนนี้

ร่างของเขาถูกลากไปกองกับพื้น

จากคนในพื้นที่ไม่มีใครออกมาช่วยครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับ
คนงานของโรงงานและเพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียงนั้นก็
ลำเนาครับเลยไม่มีใครออกมาช่วยนะครับนายซันโชว์บาดแผลให้เห็นครับนี่ครับบาดแผลต่างๆดีขึ้นแล้ว หลังจากผ่านเหตุการณ์มาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถือว่าโชคดีที่เขานั้นฝึกและซ้อมเรียน
ศิลปะป้องกันตัวเองมาบ้างทำให้เอาชีวิตรอดมาได้ ส่วนด้านเจ้าหน้าที่นั้นเปิดเผยว่าเตรียมทำงาน
ร่วมกับกรมป้องกันโรคระบาดจากสัตว์เพื่อเอาผิด
กับเจ้าของสุนัขที่ฝ่าฝืนกฎหมายห้ามเลี้ยง
สุนัขขนาดใหญ่และสุนัขสายพันธุร้าย
ซึ่งเป็นกฎหมายที่จีนนั้นประกาศบังคับใช้มานานแล้วนะครับ